ไปจับไม่ต้องชะโงกเลย ว่ามันดีขึ้นนะ

ทาง วันนี้ที่ประชุมครมจะพิจารณาเรื่องของการ ให้เปิดวิสา วิสา ก็ ก็ก็แหมถามซ้ำถามซ้ำถามซ้ำก็รู้ว่าจะต้องพิจารณาก็ก็ คือวันนี้มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นไหมถ้าเกิดว่า ก็จะไปรู้ได้ไงอะ เอาไปต้องต้องกำหนดประเด็นให้สภาคุยไหมครับ

ท่านครับวันนี้ม็อบประกาศบอกว่าจะมี big surprise

ยังไงไหมครับ ขอบคุณมากครับสื่อครับ ท่านรองคะเห็นวันนี้ทางกลุ่มเขาเขาขีดเส้นไว้ให้กับรัฐบาล

ท่านรองได้มีการเตรียมการยังไงไว้บ้างคะ
ท่านรอง ไม่ตอบหน่อยเหรอคะ ท่านรองคิดว่าคุมสถานการณ์ยังอยู่ไหมคะ แสดงว่าเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะท่านรอง